ที่นครศรีธรรมราชครับเกิดอุบัติเหตุบริเวณทางสามแยกครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วก็กำลังจะเลี้ยวเข้าทางถนนเส้นหลักนะครับ
ถนนเส้นนั้นบังเอิญว่ามีผู้หญิงท้องแก่ท้องประมาณเจ็ดเดือน
ครับ ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมีลูกน้อยอายุประมาณหนึ่งขวบซ้อนมาด้วยครับ ค่ะ
จู่ฮะพุ่งชนเข้าเต็มแรงดูจังหวะนี้ครับชมพู่และคุณผู้ชม

แล้วเด็กก็มีด้วยค่ะในรถอะ
เห็นไหมครับนั่นน่ะผู้หญิงใส่ชุดสีส้มแล้วก็ลูกน้อยเนี่ยนั่งมากับคุณแม่ครับ

รถไปทางคนกลิ้งตกอยู่ตรงนี้ส่วนคุณลุงที่ขับรถมานั้นก็นอนอยู่ที่พื้นนะครับ
ต่อมาไม่นานมีผู้ชายขับรถมอเตอร์ไซค์ตามมา

แล้วรีบเข้าไปชาร์จไปช่วยเหลือผู้หญิงกับเด็ก

มาด้วยกันแต่ว่าขี่รถแยกกันมาครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสามแยกบริเวณจุดนี้
ถนนสายบ่อนนเตาหม้อครับ

ในพื้นที่อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงกว่าเมื่อวานนี้ครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปช่วยเหลือคนเจ็บทั้งหมดนะฮะ
มีเด็กหนึ่งขวบหนึ่งคนก็คือเด็กที่มากับคุณแม่ของเขา
แล้วก็ผู้หญิงท้องแก่เจ็ดเดือนนะครับ
โอ้โหน่าเป็นห่วงมากเลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ย แล้วก็ผู้ชายอายุสี่สิบปี ใช่ ค่ะ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากบริเวณทางแยก
และกำลังจะเลี้ยวขวาตัดเข้าถนนเส้นทางหลักนั่นแหละครับ
นำตัวทั้งหมดส่งโรงพยาบาล
ในเบื้องต้นครับคนเจ็บทั้งหมดปลอดภัยแล้ว
แล้วก็ให้กลับบ้านไปพักฟื้นที่บ้านต่อได้นะครับ
มีบาดแผลถลอกตามร่างกายเล็กน้อย
ทีนี้หนูน้อยอายุหนึ่งขวบครับลูกชายพบว่ามีแผลฟกแผลฟกช้ำที่ตาข้างซ้าย
แล้วก็ที่ใบหน้าเกิดจากแรงกระแทกครับ
ในขณะที่หญิงท้องแก่เจ็ดเดือนนั้น

เด็กในท้องยังดิ้นยังหายใจปกติ
ไม่ได้แท้งนะครับหลายคนเป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจให้
คุณหมอให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดครับ
สาเหตุเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
มอเตอร์ไซค์ของแม่ลูกเสีย
คุณพ่อของเด็กก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
และใช้เท้าถีบรถนะครับจะพารถเอาไปซ่อม

คุณลุงเขาเลี้ยวตัดออกมาพอดี

บาดเจ็บเล็กน้อยทุกคนกลับบ้านแล้วปลอดภัยแล้วนะครับ
สลับไปที่ร้อยเอ็ดกันหน่อยครับดูรถเก๋งฮะ
ขับเก๋งพุ่งชนท้ายกระบะและรถเก๋งที่จอดข้างทาง เต็มแรงแบบนี้เลยฮะ อุ้ย
สะบัดเลยครับหน้าพังยับ
ผู้หญิงคนขับรีบออกมาจากรถแล้วมานั่งข้างทาง
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักช่วงตีสองเสร็จครับ
เข้าสู่วันที่สองธันวาคม
ถนนเส้นนี้คือถนนพดุงพาณิชย์ชุมชนวัดเหนือเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
เป็นถนนสองช่องการจราจรนะครับตำรวจไปตรวจสอบ
พบรถเก๋งสีเทาดำมีรอยเฉียวชนด้านหน้าเนี่ยยุบพังยับเยิน
คนขับเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า เบญจเพสพอดีเลยครับคุณผู้ชมและชมพู่ครับ
บาดเจ็บเล็กน้อยมีแผลถลอกฟกช้ำดูสภาพรถสิครับเนี่ย
ส่วนกระบะตอนครึ่งแล้วก็รถเก๋งอีกคันที่โดนชนนั้น

สอบส่วนเบื้องต้นทราบว่ารถคันที่ก่อเหตุขับผ่านหน้าบริเวณวัดเหนือ
แล้วจู่รถเสียหลัก แฉลบไปชนกระบะและรถที่จอดข้างทางครับ
ตำรวจไล่เช็ควงจรปิดเดี๋ยวจะเชิญตัวคนขับรถคันที่เกิดเหตุเนี่ย
สอบปากคำแล้วก็ตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
ที่สพเมืองร้อยเอ็ดก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

ใกล้จะถึงช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนะ
สัปดาห์หน้าก็มีวันหยุดวันที่ห้าธันวา